คุณผู้ชมคะคนที่จะตัดสินใจฆ่าตัวตายเนี่ย
คือพอถึงจุดสุดท้ายวินาทีสุดท้าย
มันจะมีภาพต่างเข้ามาในหัวเป็นภาพย้อนอดีตมาเยอะเลย
แล้วสุดท้ายคือจะคิดว่าฉันจะตายหรือไม่ตาย
เหมือนกับผู้ชายคนนี้ค่ะเขาตัดสินใจจะกระโดดสะพานนะ
การทุกอย่างไว้แล้วเขียนจดหมายลาตายเรียบร้อยแล้ว
แล้วจังหวะที่เขากำลังจะโดดเขาเปลี่ยนใจ
พอเขาเปลี่ยนใจเป็นยังไงคะเจ้าหน้าที่เนี่ยนะพยายามเกลี้ยกล่อมอยู่
ค่ะตำรวจภูทรสำรงใต้แล้วก็เจ้าหน้าที่จากกรมทางหลวงชนบท
ไปตรวจสอบเหตุตรงนี้นี่คือสะพานภูมิพลสองนะคะ
ขึ้นจากถนนฝั่งปู่เจ้าสมิงพรายจะมุ่งหน้าไปสุขสวัสดิ์
แล้วกลางสะพานเจอผู้ชายที่เราเบลอหน้าใ ส่เสื้อขาวอยู่เนี่ยนะ ครับ
คือนายกฤษดาคุยอยู่ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ
สุดท้ายนายกฤษดาไม่โดดสะพานฆ่าตัวตายนะ
ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจดู
เห็นการเตรียมการของนายกฤษดาแล้วเพราะว่ามีจดหมายลาตาย
เขียนบนกระดาษรังวางทิ้งเอาไว้อยู่ตรงมอเตอร์ไซค์
เผื่อใครมาพบมาเห็นตอนถ้าเขากระโดดลงไปแล้วนะฮะ
นี่ค่ะเห็นไหมเขียนชื่อระบุชื่อเลย
ว่าเขาเนี่ยคือนายกฤษดาเหตุการณ์เกิดสามสิบเอ็ดตุลา
ผมมาคิดมาดีแล้วกับการตายครั้งนี้
ถ้าเกิดว่าใครเจอกระดาษรังแผ่นนี้หมายความว่าตัวผมไม่อยู่แล้ว
ให้คนที่เจอกระดาษแผ่นนี้ติดต่อแฟนผมและให้เบอร์โทรศัพท์ไปด้วยนะ
แล้วก็เขียนชื่อเขารูปหัวใจแล้วก็ชื่อแฟนของเขา
ใช่ค่ะแล้วเขาบอกด้วยนะว่าขอบคุณที่เป็นธุระให้
ตัวผมไม่เสียใจกับการตัดสินใจครั้งนี้เลย
ซึ่งตอนที่ตำรวจไปเจอกฤษดาแล้วก็เกลี้ยกล่อมให้เขาใจเย็นลง
คุยกับเขาเนี่ยนะเขาเล่าให้ตำรวจฟังว่าผมมาเครียด
ผมคิดมากเรื่องความรักผมทะเลาะกับแฟน
คือก็ไม่ได้ทะเลาะเยอะหรอกแต่ว่าผมผมเซ็งอะ
ผมก็เลยตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนสะพานภูมิพลเนี่ยค่ะ
จะจบชีวิตตัวเองกระโดดน้ำฆ่าตัวตายให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย ครับ
คือเขาบอกว่าจริงผมอยู่กับแฟนนะที่ที่พัก
แต่พอทะเลาะกันผมไม่ไปต่อแล้วไงมาถึงกลางสะพานจะกระโดดอยู่แล้ว
เขาอยู่แถวซอยสุขสวรรค์แปดสิบหกมันก็ใกล้สะพานตรงนี้นะ
ตัดสินใจขี่ขึ้นมาเองเลยนะฮะ
จังหวะที่ดิฉันบอกเป็นจังหวะสุดท้ายของคนกำลังจะตาย
สุดท้ายเขาเปลี่ยนใจค่ะแล้วคุยกับใครได้อะ

เพราะว่าเหมือนกับเจ้าหน้าที่จะรับฟังปัญหาของเขา

คือเขาเปิดเผยมาแบบนี้บอกว่าโอ้โหก่อนที่ผมจะตัดสินใจสุดท้ายเนี่ย
ผมเปลี่ยนใจใหม่แล้ว ผมเอาแบบนี้ดีกว่า
มองหาคนที่พอจะคุยได้

มองหาใครก็ตามที่พอจะรับฟังปัญหาของผมได้
ผมเปลี่ยนใจไม่กระโดดน้ำแล้ว

เพราะผมรู้ไงว่าพอผมคุยผมระบายแล้ว
สภาพใจผมดีขึ้น
ดังนั้นผมก็เลยเปลี่ยนใจไม่คิดฆ่าตัวตายแล้ว

ผมอยากบอกเลยสำหรับคนที่คิดจะฆ่าตัวตาย

เพราะว่าอะไรมันจะทำให้คนอื่นลำบาก
ไม่ใช่ว่าคุณไปจากโลกนี้เพียงคนเดียวนะ
คนข้างหลังของคุณเขาจะลำบากกว่านี้มาก
คิดได้นะแต่จริงก็เกือบสายไปนะคุณนะ

ดังนั้นคนใกล้ชิดก็ต้องคอยสังเกตญาติมิตรนะ
ว่ามีอาการซึมเศร้าหรือมีอาการอะไรต่างนานา
จะได้พูดคุยกับเขาให้เขาระบายความเครียดออกมาบ้าง
บางทีเราอาจจะไม่ต้องหาทางออกให้เขาหรอกค่ะ
แค่นั่งอยู่กับเขาแล้วก็รับฟังในสิ่งที่เขาระบายมาแค่นั้น
ก็อาจจะทำให้เขารู้สึกดีขึ้นก็ได้นะคะ